เติมแต่เอามาให้ดูกันอย่าไปหาทำแบบนี้ผู้ชายคนหนึ่งไปขโมย
ลักลอบตัดสายไฟแต่หารู้ไหมมันมีกระแสไฟอืม
สุดท้ายโดนไฟช็อตเสียชีวิตนะครับ ถึงแม้จะพยายามช่วยแล้ว โอ้โห
ปั๊มหัวใจแล้วไม่ทันนะครับคือกรรมตามสนองเลยอะ
อายุยี่สิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชมครับสุดท้ายก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วยเขา
ถึงแม้จะทราบดีแหละว่าเขาเป็นขโมยขโจรนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
ป่อเต็กตึงครับนะฮะเร่งประถมพยาบาลช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะฮะ
เพราะว่าเขาโดนไฟช็อตหมดสติอยู่ที่ป้ายรถเมย์
ใกล้กับปากซอยประชาอุทิศยี่สิบแปดแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ
มาทราบชื่อภายหลังคือเขาชื่อว่านายเคนะอายุ๒๗
เจ้าที่ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจสนราชบุรณะ
เขาเป็นคนงานของเรือปั้นจันทร์ ในเคเนี่ยเป็นคนงานเรือปั้นจันทร์
ไปเจอสภาพนอนหงายอยู่ที่พื้นและลักษณะคือเนี่ยก็ใส่เสื้อยืดคอกลมเกงขาสั้น
ทีนี้มีแจ็คเก็ตทับอีกตัวหนึ่ง
ไปเจอรอยไหม้ที่มือด้านซ้ายของเขา
ตอนที่กู้ภัยไปถึงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีสัญญาณชีพแล้วนะ
พอกู้ชีพมาถึงก็มาช่วยกันรีบจัดชุดฟื้นคืนชีพ
ประถมพยาบาลปั๊มหัวใจตามขั้นตอน
แต่มันก็ไม่ทันอย่างที่บอก
เขาไม่มีชีพจรไปก่อนหน้านั้นปั๊มไม่ขึ้น
ก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทีนี้ไปถามในแบงค์ในแบงค์เป็นใคร
แบงค์บอกว่าคือมีเด็กคนหนึ่งวิ่งไปตาม
บอกเนี่ยมีคนไปนอนอยู่ไม่หายใจแล้วเนี่ย
เขาก็แปลกใจทำไมเด็กถึงรู้ว่าคนนั้นไม่หายใจ

เห็นคนเจ็บนอนอยู่แล้วไม่หายใจจริง
ไม่มีคนช่วยด้วยนะครับ
ก็เลยไปช่วยกันแจ้งกู้พงกู้ภัยมา
ทีนี้ทางด้านของนางวาสนาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ก็คือนับถือกันเป็นน้องเขยแหละ

จากที่รู้จักกันมาก็เขาเคยทำงานเป็นคนงานต่อปั้นจันทร์
เวลาลงทรงลงเสาอะไรแบบนี้เวลาทำบ้านต่อเติมบ้านอะไรแบบนี้
ลงตะลงตะหลิ่งน้ำก็ว่ากันไป
ทีนี้เนี่ยเขาเหมือนจะดูแลคือหาเงินไปซื้อนมให้ลูกกินสองคน
เพราะว่าคือเหมือนแฟนของเขาผูกคอตายเมื่อปีก่อน
ลูกไปอยู่กับญาติไม่มีงานไม่มีเงินอะไรแบบนี้
แล้วเขามีน้องสาวคนหนึ่งนะฮะก็ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนด้วย
ชื่อในใบเกิดของลูกก็ไม่ได้เป็นชื่อของเขาด้วย
รู้แต่ว่าชื่อเคชื่อเคแต่ไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุชีวิตเขายังไงบ้างทำไมแบบ
มันลำบากอะไรขนาดนี้นะฮะเอาฟังเสียงทางด้านของ คนที่เป็นญาติเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ไม่เห็นหน้ามันหลายวันแล้วเพราะว่าปกติลูกเขา
จะฝากฝ่ายทางบ้านบ้านเมียเขาค่ะเลี้ยง ใช่ไหมคะแล้วพอนั้นเนี่ย หนูก็คิดว่าใจหนู
คิดว่าตัวเขาเนี่ยไปตอกปั้นจันทร์ เนี่ยเพิ่งจะมารู้ข่าววันนี้ค่ะ วันนี้หนูยังซื้อนมซื้ออะไรให้ลูกเขาเลยถ้าถ้าถ้าเกิดเขากลับมาจากตอกปั้นจันทร์เขาจะนอนอยู่กับลูกเขาค่ะเขาจะลูกมานอนแล้วเช้า
คือโดยสรุปนะมีลูกสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคน
แต่ลูกก็ไปฝากญาติญาติเลี้ยงภรรยาผูกคอตายไป
งานเขารับจ้างต่อปั้นจันทร์มันก็มีบ้างไม่มีบ้าง
เวลาไม่มีเงินก็น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องมาขโมยตัดสายไฟ
เพื่อเอาทองแดงไปขายเพื่อเอาเงินไปกินไปใช้ไปดูแลลูก
ก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้เขาโดนไฟช็อตเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจลงพื้นที่ไปก็ไปเจอเศษผ้าพันเทปสายไฟ
แล้วก็สายเคเบิลที่ถูกตัดเป็นท่อนไปแล้ว
พร้อมกับกิ๊บหนีสายไฟหล่นอยู่ที่พื้น

เบื้องต้นเขาคงจะมาขโมยสายเคเบิ้ลต่าง
เพราะมันจะมีทองแดงอยู่ด้านใน
แต่ดันไปโดนสายที่มันมีกระแสไฟฟ้าด้วย

และครีมเนี่ยมันไปตัดเข้าสุดท้ายโดนไฟช็อต
แล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตแบบนี้นะครับ